คุณผู้ชมฮะมาต่อกันที่เหตุระทึกนะครับ
สาววัยสามสิบสามปีคลุ้มคลั่งแล้วก็อุ้มเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบ
คือปีนอยู่ตามระเบียงชั้นสามนะฮะภายในซอยรัชดาท่าพระสิบ
คุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกนี้กันนะครับ
นี่แหละฮะก็เป็นเหตุประทึกที่เกิดขึ้นคุณดูสิ
แล้วบางจังหวะเหมือนจับเด็กห้อยหัวลงมาแบบนี้นะเนี่ย

คนข้างล่างเขาก็ระทึกใจนะครับ
กลัวว่าผู้หญิงคนนี้จะปล่อยเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบตกระเบียงลงมานะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับบริเวณอาคารแห่งหนึ่ง
นะครับภายในซอยรัชดาท่าพระกรุงเทพนะครับ
ก็อย่างที่เห็นเลยฮะว่าเธอมีอาการเหมือนคลุ้มคลั่ง
เหวี่ยงเด็กไปเหวี่ยงเด็กมาแล้วก็เหมือนจะโยนเด็กลงมาข้างล่างเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ผู้สิทธิ์ข่าวนะครับได้ไปสอบถาม นางนางสาวนุชราพรมุนโมลี
ซึ่งเป็นคนที่อาศัยอยู่แถวนี้
คนที่อาศัยอยู่ในอาคารเดียวกันกับผู้หญิงที่คุ้มคลั่งเนี่ยนะครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าถ้าย้อนเหตุการณ์ไปเมื่อสามวันเนี่ย
วันที่แล้วสาววัยสามสิบสามปีที่เห็นในคลิปเนี่ย
คือออกมาโวยวายอยู่นอกระเบียง
ซึ่งตัวของนางสาวนุชราพรอยู่ชั้นสองนะ
ห้องตรงข้ามกับสาววัย สามสิบสาม ปีนะครับ
ก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้ที่ออกมาคุ้มคลั่ง
เพราะว่าทะเลาะกับสามีหรือเปล่า
ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรนะครับ
แล้วก็สักพักหนึ่งผู้หญิงคนนี้ก็กลับเข้าห้องไป
ตัวของนางสาวนุชราพรเองก็ไม่สนใจอะไรละนะครับ
พอเมื่อวานนี้นะฮะซึ่งเป็นวันที่
สองที่ผู้หญิงคนนี้มีอาการคลุ้มคลั่งอาการหนักกว่าเดิมอีก
โวยวายคล้ายคนเข้าทรง นะฮะ โดยนางสาวนุชราพรที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
ก็เอาไม้ไปเคาะระเบียง เอ่อ ขออภัยขออภัย โดยคนคุ้มคลั่งเนี่ยนะฮะ
ก็เอาไม้ไปเคาะระเบียงนะครับแล้วก็เนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์วันที่สอง
ล่าสุดวันนี้นะฮะเมื่อเวลาประมาณหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยนะครับ นี่ฮะ
ผู้หญิงวัยสามสิบสามปีที่คลุ้มคลั่งคลุ้มคลั่งเป็นวันที่สามแล้วนะฮะ
ก็ออกมายืนตรงระเบียงเหมือนเดิม
ขับรถจักรยานยนต์ออกไป ผ่านไปสักประมาณ สิบ นาที
ชาวบ้านก็ได้ยินเสียงเหมือนมีของถูกโยนลงมา
นะครับชาวบ้านก็เลยตกอกตกใจ
ไปดูซิว่าไอ้ห้องนี้ไอ้ระเบียงตรงนี้

ก็ พบว่ามองขึ้นไป

ว่าผู้หญิงคนนี้กำลังจะโยนเด็กนะฮะ
ค่ะแล้วเห็นตามรายงานข่าวระบุว่า
น้องที่อยู่ในมือของผู้หญิงคนดังกล่าว

สรุปคือสองเดือนนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่พยายามเข้าไป
ที่จะเขาเรียกว่าอะไรกล่อมนะกล่อมผู้หญิงที่คุ้มคลั่งคนนี้นะฮะ
เพราะว่าทางด้านของตำรวจสนบุคโลมาตรวจสอบเหตุนี้

พยายามจะโยนลูกสาวลงมาจากอาคาร
ก็พบว่าห้องที่เกิดเหตุคือห้องพักเล็กที่สามศูนย์
ซอยรัชดาท่าพระ สิบสาม แขวงบุคโล เขตธนบุรีกรุงเทพนะครับ
ซึ่งที่เกิดเหตุเป็นอาคารสูงสี่ชั้น

พบนางสาวจารุวัลพินยนต์อายุ สามสิบสาม ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
เจ้าหน้าที่ธุรการโรงพยาบาลจุฬามีอาการคลุ้มคลั่งพูดจาไม่รู้เรื่อง
อุ้มลูกสาวซึ่งสรุปแล้วลูกสาวเนี่ยวัยสองเดือนนะครับยื่นออกมานอกระเบียง
สร้างความหวาดเสียวให้กับผู้พบเห็นกลายเป็นเหตุระทึก
เกรงว่าเด็กจะพลัดหลุดจากมือของสาววัยสามสิบสามปีคนนี้
ใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมผู้หญิงคนนี้ สามสิบ นาทีครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายนะฮะผู้หญิงยอมมอบเด็กให้กับเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
นำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเก้า
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุคือนางสาวจารุวัลนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานะครับ
สอบสวนสามีของผู้หญิงคนนี้ก็คือนายอำพลภูเพ็งใจ
ก็ให้การนะครับว่าตัวเขาเองเพิ่งออกจากเวร
จากการเป็นรอปภอพาร์ทเมนต์ภายในซอย
แล้วก็เพิ่งจะมาถึงห้องพักได้ไม่นาน
แล้วก็เดินออกไปซื้อข้าวเพื่อกลับมากินกันที่ห้องนี่แหละฮะ
เมื่อกลับมาก็พบเหตุการณ์ที่แฟนสาวภรรยาของตัวเองเนี่ย
คุ้มคลั่งอยู่บนระเบียงอาคารแล้ว
ผู้ชายบอกว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยนะคุณนะ
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยอยู่กินกันมาสี่ปี
ไม่มีก็มีทะเลาะกันบ้างเล็กน้อย

ภรรยามีลูกติดมาหนึ่งคนนะครับ
ก็มักจะเล่าแต่เรื่องเก่าที่ผิดพลาดมา
ในชีวิตของเธอเองให้ฟังนะครับ
ส่วนลูกสาวที่เพิ่งคลอดมาได้สองเดือน
ก็เป็นลูกสาวซึ่งเกิดจากตัวเขาเองกับภรรยาคนนี้แหละนะฮะ
ภรรยาก็มักจะบ่นว่าเลี้ยงไม่ไหวแล้วไม่มีเวลา

ตัวของสามีเองก็พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่หลายครั้ง
แต่ภรรยาก็อาจจะเครียดหนักนะครับ
จึงเกิดอาการคุ้มคลั่งมา สองสาม วัน
แต่ตัวสามีเองเขาบอกเขาไม่รู้ว่าภรรยาคุ้มคลั่ง
มีแต่ชาวบ้านที่มาบอกทีหลังว่าเห็นคุ้มคลั่งมาแล้วสามวัน
แล้วก็วันนี้ก็ก่อเหตุเกือบจะโยนลูกน้อย
ตกลงมาจากอาคารแล้วนะฮะ
ก็เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายวันนี้นี่เองนะครับ